เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
อย่างที่คุณมนฤดีบอกว่าวันนี้เนี่ย

เพิ่มขึ้นต่ำที่สุดในรอบสัปดาห์เลยนะคะ

ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่สามคนก็ถือว่า

มาดูการแถลงของกระทรวงสาธารณสุขในวันนี้นะคะ
ซึ่งทางโฆษกสบคก็บอกว่า

มีแค่สามสิบสามรายก็จริงก็จริงนะคะ

และที่สำคัญต้องจับตาดูช่วงสงกรานนี้ล่ะค่ะ
จะกลายเป็นเจ็ดวันอันตราย

แต่เป็นเรื่องของเจ็ดวันอันตรายการติดเชื้อโควิดเพิ่มหรือไม่นะคะ

ศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค.
ก็พูดถึงสถานการณ์ล่าสุดประจำวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ
ก็พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ สามสิบสาม ราย
มีคนที่รักษาหายเพิ่มเนี่ย
รายนะคะ แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมา สาม รายค่ะ
รายที่สามสิบหก ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็เป็น

มีโรคประจำตัวด้วยค่ะคือโรคเบาหวาน

รวมทั้งบุคคลในบ้านมีการรวมกลุ่มกัน
ทำให้ผู้ป่วยมีอาการป่วยเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายน

จากนั้นไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นก็มีการถ่ายอุจจาระออกมาเป็นสีดำ
ซึ่งหมายถึงว่าภายในเนี่ยมันมีเลือดออกโดยเฉพาะในกระเพาะอาหารส่วนต้นนะคะ
ขณะที่ผลตรวจออกมาก็ยืนยันว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอาการเขาก็เริ่มแย่ลงแย่ลงค่ะ
จนกระทั่งเสียชีวิตในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ สามสิบเจ็ด นะคะ
อันนี้เป็นผู้ป่วยหญิงค่ะ อายุ หกสิบห้า ปี มีโรคอ้วนและไขมันในเลือดสูงเช่นกัน
ประวัติก็คือเดินทางไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดชุมพร ต่อมา ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม
เริ่มมีอาการทั้งไข้ทั้งไอแล้วก็เหนื่อยเพลียค่ะแต่เข้ารับการรักษาวันที่หนึ่งเมษายน
ที่โรงพยาบาลชุมพรได้รับยากลับบ้านก่อนนะคะ
ปรากฏว่าได้ยาไปอาการไม่ดีขึ้นยังคงเหนื่อยหอบมากขึ้น
ซึ่งก็แสดงว่ามาเข้ารับการรักษาในช้าเกินไปค่ะ จนกระทั่งระดับความรู้สึกตัวลดลง
และเสียชีวิตวันที่สิบเอ็ดเมษายน ส่วนรายที่สามสิบแปด
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นชายไทยอายุ สี่สิบสี่ ปี
รับส่งต่อจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ
ผู้ป่วยอาการหนักตั้งแต่แรกรับเลยค่ะ แพทย์รักษาด้วยยาหลายขนาน
ล้มเหลวหลายระบบนะคะรวมถึงไตด้วย
แล้วก็เสียชีวิตช่วงเช้าวันนี้ประมาณเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ผู้ป่วยสะสมในไทยตอนนี้มีทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ
ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ สามสิบแปด ศพนะคะ
ห่วงสถานการณ์ในต่างประเทศรอบนอกของเราเนี่ยไม่ลดเลยนะคะยอมรับว่าตัวเลขที่ลดลงในไทยเนี่ย
น่าจะเป็นผลจากการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินแล้วก็เคอร์ฟิลล์
รวมถึงได้รับความร่วมมือจากประชาชนเองค่ะ แต่แน่นอนว่าเราประมาทไม่ได้
เพราะว่า เจ็ด วันนับจากนี้จะเป็นช่วงอันตรายสำหรับการติดเชื้อในช่วงสงกรานต์นะคะ
ขอย้ำประชาชนว่าไม่สามารถจะรดน้ำหรือเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่ใดๆได้เลย
โดยเฉพาะในบ้านค่ะฟังเสียงของโฆษกสบคหน่อยค่ะ
ถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่เอาเชื้อมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
ระหว่างเล่นน้ำน้ำอาจจะมีละอองน้ำมาฮัดเชยเข้ามา
แล้วท่านกำลังฉีดพ่นน้ำอยู่เนี่ยพ่นน้ำจากสายยางพุ่งไปไกลกว่า สอง เมตรที่เราว่ากันอีกนะครับ
อาจจะได้ละออของท่านเนี่ยไปกับเรื่องของสายยางที่ท่านจะฉีดน้ำไปอีก
เพราะฉะนั้นละอองฝอยที่เกิดขึ้นจากสารคัดหลั่งในตัวของท่าน
ก็สามารถพุ่งกระจายไปได้คนอีกเท่าไหร่จำนวนมากทีเดียว
เราใส่หน้ากากไว้มันปิดไว้ตรงนี้แล้วเอาไปซัก
กลายเป็นว่ามันกระจายไปทั้งหมด สงกรานต์ช่วงนี้เจ็ดวันอันตราย
ทางหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าขีดเส้นใต้ด้วยเหมือนกันครับ
เป็นเจ็ดวันอันตรายของการระบาดของ โควิด สิบเก้า ด้วยเหมือนกัน
และแน่นอนนะคะนอกจากไม่เล่นน้ำแล้วเนี่ย
เรื่องของการรวมตัวกันฉลองสงกรานต์ปีใหม่ดื่มแอลกอฮอล์นี่
ยิ่งไม่ควรเลยนะคะล่าสุดจังหวัดพังงาพัทธลุงเลย
และนครศรีธรรมราชก็ประกาศงดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วเช่นกัน
มีผลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายนเลยค่ะ
คือถ้ามองจากตัวเลขส่วนหนึ่งที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อลดลงเนี่ยนะคะ
ท่านโฆษกสบคก็บอกมาว่าเป็นเพราะว่าประชาชนเนี่ย
ให้ความร่วมมือกับมาตรการต่างๆที่ออกมา แต่ ก็มีบางส่วนเหมือนกันที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับมาตรการเท่าไหร่นักนะคะ ค่ะ
อย่างเช่นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ผู้นำท้องถิ่นก็ดีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนก็ดี
เขาออกตามหาตัวสองสามีภรรยาที่ไม่ยอมเข้ากักตัวค่ะ
หลังเดินทางมาจากต่างพื้นที่แล้วก็ ไม่ยอมกักตัวหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่อีกต่างหาก ค่ะ
สุดท้ายทีมสาธารณสุขตัวแทนชาวบ้านต้องไปเกลี้ยกล่อมถึงยอมสมัครใจเข้ากักตัวโดยดีนะคะ
นายอำเภอสหัสขันธ์ผู้ใหญ่บ้านอสมแล้วก็ตำรวจเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยค่ะต้องร่วมกันหารือติดตามตัวสองสามีภรรยาที่เดินทางมาจากต่างถิ่นเข้าพื้นที่
แต่ก็ไม่ยอมกักตัวหลบหนีการกักตัวด้วย
ทั้งสองเนี่ยเป็นชาวบ้านที่บ้านแก้งนครนะคะแต่ว่าไปขายแรงงานต่างถิ่น
ทั้งสองคนมีพฤติกรรมที่พยายามหลบเลี่ยงแล้วก็หวาดระแวงเจ้าหน้าที่
แต่สุดท้ายก็ยอมให้อสมเข้าไปวัดไข้ไปตรวจร่างกายไปสอบถามประวัติ
ซึ่งทั้งสองคนไม่มีไข้

ซึ่งญาติญาติก็จะเป็นผู้นำอาหารนำน้ำดื่มไปส่งให้
ทำให้ชาวบ้านที่เขามีความกังวลก่อนหน้านี้ก็เริ่มสบายใจขึ้นแล้วนะคะ
ลงพื้นที่ที่บ้านท่าอ่างหมู่สามในอำเภอโชคชัย
แล้วก็ปิดหมู่บ้านมานานแล้ว สิบสี่ วัน
ซึ่งวันที่ สิบสาม เมษายน
ก็คือวันพรุ่งนี้เขาจะครบกำหนดปิดหมู่บ้านแล้ว
ก็เลยเตรียมหารือกันว่าจะเปิดหมู่บ้านหรือเปล่า
หากไม่พบประชาชนในพื้นที่ติดเชื้อซ้ำอีก
ส่วนกลุ่มเสี่ยง สิบ รายที่ถูกนำไปกักตัวที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็กลับเข้าสู่หมู่บ้านท่าอ่างแล้วเหมือนกัน
ก็ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดีก็ไม่ได้มีการต่อต้านนะคะ
เช่นเดียวกับเด็กวัยหนึ่งปีที่ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาหายแล้ว
ไม่พบเชื้อแล้วก็กลับเข้าไปในหมู่บ้านตอนนี้ชาวบ้านท่าอ่างก็มีความเข้าใจ
กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีทีนี้ล่าสุดนะคะที่นี่เนี่ย
ว่าราชการจังหวัดเขามีการประชุมกันว่าจะเปิดหรือไม่เปิดหมู่บ้านดี
บอกว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อนพรุ่งนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปประเมินสถานการณ์
ในหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ และไปทำความเข้าใจกับประชาชน
เพื่อป้องกันเชื้อเนี่ยกลับมาระบาดอีกครั้งแนวทางปฏิบัติเนี่ย
จะเป็นไปตามหลักวิชาการของกระทรวงสาธารณสุขที่จะต้องปิดหมู่บ้าน
ที่มีการแพร่ระบาดของโรค ยี่สิบแปด วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามอีกทีว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะคะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดนครพนมสำนักงานสาธารณสุขค่ะ
ระดมเจ้าหน้าที่ทีมคัดกรองควบคุมเฝ้าระวังชาวบ้านในพื้นที่ที่บ้านดอนทอนหมู่สิบสอง
ตำบลบ้านเอื้อนอำเภอศรีสงครามหลังที่นี่มีการตรวจยืนยันแล้วว่าพบผู้ป่วยรายที่สองเนี่ยเป็นหญิง
อายุ สามสิบสี่ ปีทำงานเป็นพริตตี้ในสถานบันเทิงที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ป่วยกลับมาที่บ้านก็มีการเข้าสู่กระบวนการคัดกรองกักตัวตลอดระยะเวลาที่มีอาการเจ็บป่วยนะคะ
ก็ทำให้มีความเสี่ยงน้อยที่จะแพร่ระบาด แต่ก็ยังคงมีกลุ่มเสี่ยงนั่นก็คือบุคคลใกล้ชิดในบ้าน
รวมสามคนที่จะต้องเร่งกักตัวไปตรวจสอบคัดกรองป้องกันการระบาดเพิ่มอีกนะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะอันนี้ผู้ว่าต้องมีการเรียกประชุมคุมเข้มเรื่องของมาตรการ
ในการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เลยนะคะ หลังจากว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งราย
ซึ่งหนึ่งรายนี้ก็เป็นหลานสาวของผู้ป่วยชายวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ต้องมีการขยายผลสอบผู้ใกล้ชิดอีกกว่า ยี่สิบ คนด้วย เพราะว่ารวมทั้งหมดแล้ว
นครศรีธรรมราช พบผู้ป่วยรวมเป็นรายที่ แปด ค่ะ นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรียกประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดนะคะ เพื่อเร่งติดตามสถานการณ์แล้วก็แก้ปัญหาผู้ป่วย
รวมทั้งผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่นครศรีธรรมราช หลังจากนายแพทย์จรัสพงษ์สุกรี
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช
รายงานว่าได้ตรวจพบผู้ป่วยรายที่แปดนะคะ
ของผู้ป่วยโควิดชายชะลาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ เบื้องต้นสาเหตุการตายก็เกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะ
สำหรับศพของชายชราวัย เจ็ดสิบสี่ ปีก็ดำเนินการชาปนกิจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ
ตามหลักการควบคุมโรค ส่วนผู้ป่วยรายที่แปดหญิงรายนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงอยู่แล้ว
เพราะว่าสัมผัสใกล้ชิดกับชายชะลาวัยเจ็ดสิบสี่ปี
ขณะนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางขันนะคะ
และอยู่ในระหว่างติดตามตรวจเชื้อกลุ่มเสี่ยงสูงที่เกี่ยวข้องกับเธออีกกว่า ยี่สิบ ราย
เพราะเป็นกลุ่มสัมผัสใกล้ชิดเหมือนกันเป็นเครือญาติกันค่ะ
นายสิริพัฒน์เน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเลยนะคะ
โดยเฉพาะในอำเภอทุกอำเภอและสาธารณสุขทุกอำเภอ
ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
สั่งให้งดจำหน่ายหรือจ่ายแจกสุราในพื้นที่ตั้งแต่ สิบสามถึงสามสิบ เมษายนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการติดตามตัวคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียสิบคน
ที่เข้ามาในพื้นที่สี่อำเภอครบหมดแล้วนะคะนำมากักตัว
ที่ศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขมูลฐานภาคใต้

คือความเดือดร้อนจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

มีผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์เนี่ยหลายเหตุการณ์ด้วยกัน
มันไปกระทบกับการทำมาหากินของชาวบ้านด้วย
เป็นชาวบ้านในจังหวัดชัยนาท
เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวด้วย

คุณจุธารัฐเขาถูกตัดน้ำตัดไฟไม่มีไฟฟ้าใช้

จนตอนนี้ความช่วยเหลือเข้าไปถึงแล้วเนี่ยนะคะเจ้าตัว

ขอบคุณทุกๆความร่วมมือที่เข้าไปช่วยเหลือค่ะ
เข้ามานี่เราจะเอาไปทำอะไร ก็เก็บไปกินทุกวันทุกวัน ขอขอขอใช้หนี้เขาด้วย จะไปใช้หนี้เขา อืม ใช้เงินอย่างมีคุณค่าสูงสุดนะ รู้เปล่า แล้วไม่ได้จะคิดจะฆ่าตัวตายอีกไหมหลังจากนี้ จ้ะ จ้ะ
ถ้าบอกแม่ได้อยากจะบอกกับแม่ว่าอะไร บอกว่ารักแม่มากแม่อยากมีแม่แบบเขาอะแม่ไปไหน แม่ไปไหน แม่ไปไหน
บอกแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ

เจ้าตัวตื้นตันร้องไห้ออกมา ค่ะ

ถ้ารู้ว่าใคร เดือดร้อนจริงเนี่ยความช่วยเหลือหลั่งไหลไปแน่นอนนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นขาน้ำขาไฟของนางสาวนรมนเนี่ย
จะเป็นพี่สาวนะคะที่จะมาคอยดูแล
แต่พี่สาวอยู่คนละอำเภอกัน
แล้วก็โดนพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ขายของไม่ได้

จึงไม่มีเงินมาช่วยเธอในการจ่ายค่าไฟฟ้าค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่บ้านของนางสาวนรมนอีกครั้ง
พบว่าไฟฟ้าสามารถเนี่ยจากที่โดนตัดมืดไปหมดเนี่ย
ใช้งานได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ต่อไฟมาให้แล้วนะ คะคืออย่างที่บอกไปว่า อืม ค่ะ
แหมน้ำใจคนไทยไม่เหือดแห้งไม่ทิ้งกันจริงๆมีผู้ใจบุญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็
มอบข้าวสารอาหารแห้งให้ประทังชีวิตด้วยนะคะ
ด้วยความปลื้มใจทำให้นางสาวนริมน

ร้องไห้ต่อหน้ารูปหน้า
ศพพ่อแม่แล้วก็อัฐิของแม่

บอกว่าจะเข้มแข็งนะคะไม่ให้แม่ต้องเป็นห่วง
ในวันนี้ก็มีผู้คนแวะเวียนไปให้กำลังใจ
รวมทั้งนายนิพนธ์ปัญญาธร
เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดชัยนาท

มีผู้บริจาคเงินแล้วก็เอาเงินส่วนตัวมามอบให้ด้วย
ส่วนเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศ
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด บาท
นางสาวนฤมลเนี่ยนะคะนี่โชว์โชว์บัญชีให้ดูเลย

ชาตินี้ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปทดแทนบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้

ว่าจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ขอปิดนะคะ

เพราะว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ

สำหรับความช่วยเหลือที่หลั่งไหลกันเข้ามา
ถ้าใครเดือดร้อนเนี่ยคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ